คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารักในเรื่องของการถ่ายรูป
เป็นไอเดียการถ่ายพรีเวดดิ้งที่เรียกว่า
แม่ประทับใจจริงๆเพราะว่านี่คือคอนเซปต์รักติดไซเลน

ใช่ไหมคะรถไซเรนรถกู้ชีพกู้ภัยก็มาค่ะ
งานนี้เพิ่งดราม่ากันไปค่อยฟังเรื่องราวความน่ารักของภาพพรีเวดดิ้งนี้ก่อนนะคะ
เป็นการถ่ายในคอนเซ็ปต์รักติดไซเลนค่ะ
เป็นภาพความน่ารักของคุณธนาวุฒิโจภูเขียวนะ
ซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ

ใช่เหมาะสมกันมากเลยค่ะ
แล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะเขาก็ทำงานกู้ชีพกู้ภัยนะคะ ทำมาด้วยกัน

เรียนจบทำงานก็ได้มาเป็นกู้ภัยประมาณสักห้าปี
ก็เลยตกลงปลงใจแต่งงานกัน
ทีนี้จะถ่ายรูปยังไงให้มันเป็นเรื่องราวของเรา
ถูกไหมเขาเจอกันที่นี่เขาพบรักกันอย่างนี้
อาชีพเขาทำแบบนี้ก็เลยถ่ายภาพกันที่บริเวณรถกู้ชีพกู้ภัย
นี่คือศักดิ์ขีพยาน พยานเออพยานจะไปกินยาถ่ายด้วย
ทั้งสองเขาบอกว่าอยากจะให้ภาพนี้เป็นความทรงจำ

เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคู่ไหนที่ถ่ายในลักษณะธีมแบบนี้
รถน้ำสังจะต้องมีคนมานอนอย่างนี้
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คงขำโอ้ย ดูแลฉันก่อนใช่ไหม
โอ๊ยแต่มันเป็นไอเดียเขาไงน่ารัก
รักติดไซเลนไม่รู้ว่าตอนจีบกันเปิดเพลงรักติดไซเลน

เออเป็นเพลงฮิตด้วยนะเข้ากับเพลง

อยากจะไปคอมเมนต์ชื่นชมกดเลิฟให้เขา
แล้วก็เข้าไปได้นะในเฟซบุ๊คคุณธนาวุฒิโจภูเขียวค่ะ
โอ้โหเห็นความรักแบบนี้แล้วใจมันชุ่มชื้นแต่เช้าเลยนะ